คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ส่งกำลังใจไปให้คุณพ่อลูกสี่หน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันคุณพ่อเนี่ยพาลูกทั้งหมดสี่คน
คนโตอายุมากสุดคือสิบเอ็ดปีคนสุดท้องเนี่ยหนึ่งขวบสิบเดือนค่ะ
ขับรถจะไปส่งลูกทั้งสามคนขวบกว่ายังไม่เข้าโรงเรียน
จะไปส่งที่โรงเรียนตอนนี้เปิดเทอมแล้วปรากฏว่าไปข้ามที่ฝ่ายชะลอน้ำเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่า กระแสน้ำมันไหลแรงมากมันพัดพารถกระบะของคุณพ่อ จมลงไปท้ายฝายนะคะ
ตัวคุณพ่อด้วยเป็นห้าคนเนี่ยอยู่ในฝ่ายเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนะคะตอนนี้หนึ่งคนลูกคนสุดท้องของคุณพ่อคืออายุหนึ่งขวบสิบเดือน
ยังคงไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยสี่คนตอนนี้กลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณฝ่ายชะลอน้ำคลองช้างแรกอยู่ที่ภายในซอยอยู่เจริญพื้นที่หมู่สาม
ตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันแหละค่ะตัวคุณพ่อเนี่ยชื่อว่านายนิโรธดีฮาริงอายุสี่สิบห้าปี
ลูกชายหญิงอีกสามคนคนโตอายุสิบเอ็ดปีคนรองอายุเก้าปีรองลงมาอายุเจ็ดปี
ทั้งหมดเนี่ยรวมตัวพ่อด้วยสี่คนขึ้นจากน้ำได้แล้ว
ก็ใช้เวลาสักประมาณกว่า สามสิบ นาทีคุณดูสภาพน้ำนะ
ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้ค่ะกู้ภัยก็ต้องช่วยกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังงมหาน้องพิตต้า ลูกคนสุดท้องของคุณพ่อวัยหนึ่งขวบสิบเดือนนะคะ
ถูกกระแสน้ำพัดพาไปตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมของน้องนะคะ
จากการสอบปากคำน้องเอ่อจากการสอบปากคำคุณพ่อเบื้องต้นเนี่ยคุณพ่อบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อค้าขายโทรศัพท์มือถือขับรถกระบะอิซูซุดีแม็กตอนครึ่งสีบรอนเงิน
ออกจากบ้านเพื่อจะไปส่งลูกทั้งสามคนที่โรงเรียนแต่ว่าเอาน้องพิตต้าน้องคนสุดท้องไปด้วย
พอขับมาถึงบริเวณฝ่ายดังกล่าว ได้ขับรถข้ามกระแสน้ำเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ปกติคุณพ่อบอกว่าก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำแต่ในเช้าวันนี้กระแสน้ำค่อนข้างแรง
ทำให้รถเสียการทรงตัวถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปด้านล่างของฝ่าย
ล่างของฝ่ายเนี่ยส่วนด้านล่างเนี่ยน้ำลึกสักประมาณสามเมตร
โอ้ยลึกมาก ค่ะ ลึกมาก คือมิดหลังคารถกระบะค่ะ ฟังเสียง ผู้ที่รอดชีวิตกันหน่อยนะคะ
ผ่านนะมันมาทีแรกพ่อบอกแล้วว่าไม่น่ามาตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็จะโทรตามแต่ว่ารถมันพลิกก่อน
อ๋อลงไปในน้ำแล้วใช่ไหม อืมมา แล้วก็ขึ้นมายังไงลูกเนี่ย ครับ
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ระดมขอทีมนักประดาน้ำจากพื้นที่อำเภอบางสะพาน
แล้วก็อำเภอทัพสแก่ชุมพรนะคะ
เข้ามาช่วยกันค้นหาน้องพิตต้าเป็นการด่วนแล้วนะคะ
สรุปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมรถกระบะคันนี้
มีผู้โดยสารไปด้วยทั้งหมดห้าคน
ลูกเนี่ยสี่คนพ่อเนี่ยหนึ่งคน
คนก็คือพ่อแล้วก็ลูกคนโตคนกลางคนรอง
นำขึ้นมาได้แล้ว คน เล็กน้องพิตต้าตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ ภาวนาขอให้เจอตัวน้องไว อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขอให้น้องรอดปลอดภัยนะคะ ใช่ค่ะ ให้กำลังใจครอบครัวนี้กันนะคะ